โอ้โหคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานกับวันนี้นี่อากาศหนาวนะ
หลายคนนี่ขุดเอาเสื้อขนเฟอร์แจ็คเก็ตมาใส่
ท้าทายลมหนาวกันนะคะคนในวงการบันเทิงของเราก็เหมือนกัน
เริ่มกันที่คนแรกค่ะใหม่ดาวิกา

แต่ก็ลอยอยู่นะ แต่ก็ลอยอยู่นิดหน่อย

แบบครอบครัวกันบ้างค่ะคุณแม่เป้ยแม่เป้ยเนี่ยโย

ลูกค่ะพาน้องโปรดกับน้องปารินไปทำกิจกรรมการกรุบกรีบอะไรอย่างนี้แล้วแม่เป้ยก็เลย
กันหนาวนะลุคน่ารักเลยพี่โปรดเนี่ยก็สวมเสื้อกันหนาวสีดำปารินสียมพูลุคเทได้คุณพ่อสวมเสื้อกลุ่มกันหนาวแบบชิว๓คนก็แท็กทีมกันมาขับมอเตอร์ไซค์คันจิ๋วค่ะรักมมเย็นคุณเทพวันนี้๑๘องศาลุคเนี่ยฟินไปตามกันเข้าใจเนี่ยเพราะทุกคนเนี่ยโหยหาความอยากจะไปต่างประเทศมันต
ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ ทีกว่าลมหนาว ชอบปาลินลูกสาวมากค่ะลูกถึงไหมเนี่ย นี่จากบ้านน้องปาลินนะยังมีอีกบ้านหนึ่งบ้านแม่แพท แม่แพทณปภา นี่
บ้านนี้สายแฟร์ตัวแม่เขาต้องมาค่ะ
คุณแม่แพทย์เนี่ยเขาวันนี้ฉายเดี่ยวนะคุณผู้ชมนะ
ใครอย่ามาแซวนะว่าไปประเทศไหนก็ประเทศไทยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
กรุงเทพมันหนาวช่วงนี้ใส่เสื้อโค้ดยาวสีเอิร์ธโทนสีน้ำตาลอ่อนนะฮะ
แล้วชุดข้างในเนี่ยโอ้โหมีความว่าเอออยากจะสัมผัสอากาศเย็นหน่อยนะฮะ
เป็นเดรสสั้นสีชมพูแม่จ๋า
เติมความหวานด้วยสีชมพูนี่แหละค่ะเดินมาตั้งแต่ไกลก็เห็นความสวยมาเลย
ด้วยอินเนอร์การโพสต์ท่าของคุณแม่นะคะบอกได้เลยถึงความฟินที่ว่าเออลมเย็นจริงๆพี่แจ๊ควันนี้
ดูแม่ไปแล้วมาดูคุณพ่อกันดีกว่านะคะพ่อโอ๊คหมอโอ๊คเนี่ยแหละค่ะนี่เป็นไงล่ะคะ

ยืมไปนอนกอดบ้างแต่ต้องขออนุญาตแม่โอปอลบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คิดว่าเห็นแล้วแบบอยากจะร้องเพลงพี่แจ้

โอ้โหมาเป็นเพลงเลยเชอรี่
เอาจริงไม่ใช่แค่ดาราวันนี้เชอรี่เขาขนมาเหมือนกัน

แต่มาถึงหน้าออฟฟิศปุ๊บแดดออกเหงื่อแตกพลัก
ใช่ตอนนี้ก็น้องแร้เปียกอยู่นิดหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้มันก็น่าใส่แหละเนาะเสื้อกันนงเสื้อกันหนาวนะพี่แจ๊คนะ